ชนบุรีนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเขามีแฟนอยู่แล้วแหละ
แต่ทีนี้ไปเดินถนนไปเดินเที่ยวไปบังเอิญเจอแฟนของตัวเอง
อยู่กับผู้ชายอีกหนึ่งคนบาดตาบาดใจค่ะ
ระงับอารมณ์ไม่ไหวนะคะพุ่งเข้าไปทำร้ายร่างกายฝ่ายชายอีกหนึ่งคน
สลบเลยนะคะแต่ภาพกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมไว้ได้ทั้งหมด
นี่ครับโอ้โหเข้ามาข้างหลังเลยนะฮะ
คือจะเห็นภาพกล้องวงจรปิดตอนแรกผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างถนนก่อน
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงวิ่งมาจากด้านหลัง

กระโดดต่อยแล้วผู้ชายคนนั้นก็กลิ้งลงไปกับพื้นนะคะ
หลังจากนั้นก็ต่อสู้กันแล้วค่ะแลกหมัดกันนัวเนียนะคะ
จนมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนจะเห็นช่วงหลังในคลิปนี้นะคะ

ตำรวจสพเมืองชนบุรีก็เลยต้องรีบเข้าไปตรวจสอบนะครับ
พบคนนี้ค่ะนายเพียรวิทย์อ้นไทยสงศ์อายุยี่สิบเก้าปีเป็นนุ่ม
ร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะตาบวมแก้มบวมหน้าบวมแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ก็ยังพูดคุยได้ค่ะบอกไม่รู้จักคนที่มาทำร้ายที่ด้านหลังเนี่ยนะ
จู่มาต่อยแบบนี้ตัวเองก็เลยไม่ยอมก็เลยต้องสู้กันค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุถูกตามจับกลุ่มตัวได้ในเวลาต่อมานะคะ
ชื่อว่านายวิชัยจันทโอชาอายุสี่สิบปีสอบถามบอกว่า
ฝ่ายที่ถูกทำร้ายมาติดพันธรรยาของตัวเองนานแล้ว
ทั้งที่รู้ว่าฝ่ายหญิงมีแฟนแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะบังเอิญบังเอิญไปเจอไปเจอ
พอดีเห็นเดินอยู่ด้วยกันบาดตาบาดใจระงับอารมณ์ไม่อยู่จริงนะคะ
โมโหมากเลยตรงเข้าไปทำร้ายร่างกายจากด้านหลัง
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องตั้งข้อกล่าวหานะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บเพื่อดำเนินคดีค่ะ